การสนตะพายคือการใช้เชือกคล้องร้อยผ่านช่องจมูกควาย ใช้จูงหรือผูกไว้กับหลักให้อยู่กับที่หรืออยู่ตามคอก
ความยาวของตะพายหรือเชือกที่คนเลี้ยงจะใช้จูงได้ถนัด จะเทียบกับความสูงของตัวเอง
ถ้าเป็นควายยังเล็กอยู่เชือกจะมีความยาวเท่าระดับต้นขา
ถ้าควายโตขึ้นมาความยาวของเชือกจะเท่ากับระดับเอวของคนเลี้ยง
และเมื่อใช้ไปนานก็ต้องมีการเปลี่ยนเชือกเพื่อป้องกันสิ่งสกปรกจากเชือก
ที่จะทำให้จมูกควายอักเสบ ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัด